ลุงหัวร้อนสั่งของได้ไม่ตรงปก

นักงาน ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับ พนักงานคือคนมาส่งเหรอ
ทำยังไงให้สถานะของผู้เสียหาย
กลายเป็นจำเลยผู้ต้องหา
ในช่วงเวลาแป๊บเดียวนะครับ

สั่งของเก็บเงินปลายทาง นะครับ ค่ะ
ไม่จ่ายตังค์ก่อนของไม่ตรงปก
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมงครับ

ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ

น้องมารุธทำงานได้แค่สิบกว่าวัน
เอาพัสดุที่เก็บเงินปลายทางไปส่งให้ผู้ชาย
คนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปี

เพราะว่าเป็นพัสดุเก็บเงินปลายทางนะ

แต่ถ้าเห็นว่าจะเป็นการหลอกลวง
หรือของจะไม่ตรงปกนะ

ตีกลับได้ลุงไม่ฟังแย่งพัสดุไปฟับเปิดฟึบของ
ครับเอามีดไดย่าไล่ฟันอะ

หลังน้องพนักงานอย่างแรงหนึ่งครั้ง
เขาคราวนี้รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมาเลยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเขาเปิดเสื้อให้ดูนะครับเป็นรอยอยู่
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความแล้วก็ไปโรงพยาบาล
เพื่อไปตรวจบาดแผลที่ถูกสันมีดฟัน
ตำรวจบอกว่าลุงที่ก่อเหตุเป็นนักการเมืองท้องถิ่นครับ
แพ้เลือกตั้งในสมัยที่แล้วยืนยันนะครับ
จะเอาเรื่องลุงให้ถึงที่สุดครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้ยยังไงก็ตามนะเออแต่วันนั้นผมดีนะ
ผมผมขอบอกชื่อเขาเลยเพราะเขาทำดี
เขามาส่งของส่งของเสร็จปั๊บเขาบอก
พี่ถ้ามีพัสดุดำแบบนี้แล้วพี่ดูแล้วนะ
ไม่ได้สั่งพี่อย่ารับนะข้างในมันคือพรมเช็ดเท้า
คือสั่งไม่สั่งไม่รู้มันเอาชื่อลงมาจากไหนไม่รู้

แล้วคนทำนี่ก็หากินง่ายแบบนี้เลย
เออมันเอาที่อยู่มาจากไหนอะเนี่ยฮะ